ที่ระยองค่ะเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนะคะ
คือทำร้ายนักศึกษาสถาบันเดียวกัน
ทำร้ายร่างกายกันแล้วก็ก่อเหตุแถวแถวสถานที่ราชการสำนักงานที่ดิน
ครับ ก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวอะไรเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ
หน้าสถานที่ราชการเลยสำนักงานที่ดิน
ริมถนน แล้วเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคนนี้เหมือนเอามือล้วงอะไรสักอย่างหรือเก็บอะไรสักอย่างด้วย

ก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคระยองอะนะคะ
เขาก็ทำร้ายร่างกายน่าจะเป็นสถาบันเดียวกันนั่นแหละ ครับ
ตำรวจสายตรวจผ่านมาก็รีบไประงับเหตุ
ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในวิทยาลัยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
มีคนเจ็บนะคะเป็นนักศึกษาชายชั้นปวชสองแผนกช่างก่อสร้าง
ถูกตีด้วยท่อนเหล็กถูกตีเขาที่หัวหัวแตก ครับ
หัวแตกเป็นแผลยาวสักห้าเซนได้
เจ้าตัวบอกว่าจำไม่ได้ว่าใครก่อเหตุ
แล้วก็รีบขึ้นรถพยาบาลไปให้หมอดูอาการ

กลุ่มที่ก่อเหตุกับกลุ่มคนเจ็บก็เรียนที่เดียวกัน
แล้วจะมาทำร้ายร่างกายกันทำไมไม่เข้าใจ
มากันสามคนต่อยกันเอาท่อนเหล็กตีหัวกัน

เราไม่รู้หรอกว่ามันตีกันเรื่องอะไร
แล้ววันนี้โรงเรียนมันมันเป็นวันสอบวันสุดท้ายหรือไง

เบื้องต้นนะคะวิทยาลัยก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วค่ะสามคนนำมาสอบสวนแล้วก็จะลงโทษตาม
เดี๋ยวรอให้คนเจ็บไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะคะ
ก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย